พี่ไปไหนพี่จะตกมันไม่ใช่เหรอ พี่จะตกมันไม่ใช่เหรอ?
โห
มันพันกันเอง ตบอยู่ไหมพี่ ไม่กล้าแล้วอะ ไม่กล้า กลับตั้งแต่ตีสองไอ้ ตีสี่แล้วมึง อยู่ตั้งแต่ตีหนึ่งนะ
โอ้ ธรรมดาเลยนะครับ
หลามเนี่ย กูเนี่ย เฮ้ยมันกลัวมันขึ้นไปนอนบนรถแล้วเนี่ย ไม่หรอก
มันก็ร้อน เอาไปเก้า สตาร์ทก็ไม่ได้เนี่ย มันไม่ร้อนเหรอวะ อืม
ออกมาได้แล้ว ลูกพ่อพี่ว่ามันขึ้นไปนอนตรงข้างในแน่ ฮะ อืมจะเข้าไปนอนข้างใน

โอ้โห เฮ้ยมันพันกันเอง ตบดีไหมพี่ ไม่กล้าแล้ววะ กลับตั้งแต่ตีสองไอ้ ตีสี่แล้ว อยู่
ผมไปกินเคฟอะครับ หน้าโรงพยาบาลนะครับ พอดีระหว่างนั่งรอเคฟอยู่

เลื้อยขึ้นมาครับ แต่ไม่รู้มาจากไหนครับ แล้วอยู่ดีๆก็น้องก็เห็นว่าอยู่
อยู่ใต้ท้องรถนะครับ แล้วก็เลยลุกขึ้นไปถ่ายคลิปแล้วเขาจะข้ามถนน
แต่เขาข้ามไม่ได้ครับเขาก็เลยเลื้อยกลับขึ้นมาขึ้นรถครับ
น่าจะประมาณตีสองนะครับ ก็แจ้งกู้ภัยมา แต่ว่าก็รอกู้ภัยมา
แต่กู้ภัยก็ยังไม่มา ก็เลยมีคนที่นั่งรอกินเคฟเหมือนกันเขา
เขาเรียกเพื่อนมาครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นกู้ภัยหรือเปล่าครับ
ก็ประมาณเกือบเกือบตีสามครึ่งเกือบเกือบตีสี่ครับที่มาช่วย
แล้วก็งูก็ออกไปครับ ก็มีกลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยกันนะครับ
ก็ช่วยเอางูออกมาแต่เขาไม่ยอมออกเขาก็เลยที่แรกเขานอนอยู่ใต้ท้องรถอะครับ
แล้วเลื้อยขึ้นไปนอนบนรถแล้วพอเราไล่เขาออกแล้วเขาก็เลื้อยขึ้นไปข้างบนเลย
คนที่จับได้เขาปล่อยลงแม่น้ำครับ พอช่วยเหลือเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยครับน่าจะตีสี่ครับ
มันเป็นช่องว่างสามารถนอนได้เลย ถ้าคนไม่แบบไม่ได้สังเกตอะครับ มันก็อาจจะเกิดอันตรายได้ครับ ถ้าน้องอีกคนนึงเขาไม่เห็นนะก็คือเขาขับกลับบ้านไปก็อาจจะมีอันตราย
ครับเพราะน้องเขาเก็บรถเข้าห้องด้วย โอ้ ธรรมดาเลยนะครับ หลามเนี่ยกูเนี่ย พี่จะตกมันไม่ใช่เหรอ?